เรื่องของว่าที่เบาสาวคู่หนึ่งนะฮะคือฝ่ายเจ้าเบ่าเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์
เรื่องราวเกี่ยวกับว่าที่เจ้าสาวของเขาที่ยังต้องติดอยู่ในคุก
คงจะไม่ได้แต่งงานกันเสียแล้วหรือยังไรเพราะว่ากำหนดเข้าพิธีวิวา
กันไว้คือสิบหกมีนาคมนี้ แล้วฝ่ายเจ้าบ่าวบอกว่ายังไม่ได้ยกเลิกอะไรเลยนะ
ยังกำหนดการเดิมของที่เตรียมไว้วงดนตรีที่เตรียมไว้
ทุกอย่างที่เตรียมไว้ยังรออยู่อะค่ะ คือตอนนี้รอว่าจะได้ประกันฝ่ายว่าที่เจ้าสาวของเขาหรือไม่
ค่ะถ่ายพ่งถ่ายภาพลองชุดกันเรียบร้อยหมดแล้วแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวเนี่ย
เรียนท่านผู้ชมก่อนนะฮะว่า คดีในชั้นศาลเนี่ย
ถ้าเป็นคดีช่อโกงเนี่ยสารท่านถือว่าเป็นคดีที่หนักมาก
ใช่ค่ะการอนุญาตให้ประกันตัวหรือว่าปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ย
มันยากมากนะคะ คือจะถูกจะผิดจะว่าอีกเรื่องนะ
ก็มันเหมือนกับโกงประชาชนอะไรแบบเนี้ย คือตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาในชั้นศาล
ใช่ค่ะแต่เขาบอกว่าเขาถูกกลั่นแกล้งค่ะในการถูกแจ้งข้อหานี้
คือเรื่องราวนี้นะครับเปิดเผยจากผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กคนหนึ่งนะฮะ
โดยระบุข้อความบอกว่าตัวเองกับแฟนสาวกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกัน
สิบหกมีนาคมนี้ แต่ว่าที่เจ้าสาวกลับถูกจับเข้าคุกในคดีช่อโกง
ซึ่งแฟนของเขายืนยันมาตลอดว่าไม่ได้ทำ เรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่สี่ห้าปีก่อน
ตอนนั้นแฟนทำงานที่บริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งในจังหวัดอุตรดิษฐ์
แล้วมีปัญหากับเจ้าของบริษัทนะฮะ โดยฝ่ายของว่าที่เจ้าบ่าวบอกว่า
ตอนนั้นแฟนของเขากับนักศึกษาจบใหม่ ไม่ยอมไปขึ้นศาลแทนในฐานะผู้รับมอบอำนาจ
และพยานในคดีต่างที่เจ้าของบริษัทโดนแจ้งความดำเนินคดี
เจ้าของบริษัทเลยไม่พอใจแล้วขู่ว่าเดี๋ยวจะทำให้พวกเธอเป็นเหมือนฉันบ้าง
พอแฟนลาออกกลับมีหมายเรียกส่งไปที่บ้าน
สามข้อหา ค่ะ หนึ่งคือลักทรัพย์นายจ้างสองยักยอกทรัพย์
สามปลอมแปลงเอกสาร และแฟนก็ไปตามนัดคดีทุกครั้งไม่เคยขาด
สุดท้ายยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีคนโทรให้ไปไกลเกลี่ยที่ศาลจังหวัดแพร่
ที่แฟนจะถูกจับกลุ่มและไม่ได้รับการประกันตัว
โดยบอกว่านี่เป็นคดีความผิดร้ายแรงหลังจากที่ฝ่ายเจ้าบ่าวเขาบอกว่าเขารู้เรื่อง
เขาก็ขับรถมาจากชนบุรีเลยนะ แฟนของเขาถูกคุมตัวอยู่ที่จังหวัดแพร่
ก็พยายามทำเรื่องขอประกันตัวชั่วคราวนะฮะแต่ว่าทำมาแล้วหลายครั้ง
สี่ครั้งด้วยกัน ไม่ได้ประกันเลย ค่ะ ใช่แล้วก็ปัญหาก็คือแฟนสาวของเขา
ได้เซ็นรับสารภาพเอาไว้ด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีทนายความมาให้คำแนะนำ
ครับแล้วเขาก็บอกว่าเซ็นรับสารภาพไปก่อนจะได้การลดหย่อนผ่อนโทษอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยเซ็นรับสารภาพไป ซึ่งผมว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเยอะกับชาวบ้านในบ้านเรา
ที่อาจจะไม่ได้รู้กฎหมาย ถูกต้องปัญหาใหญ่ของสังคมไทยก็คือ
เวลามีคดีอะไรต่างต่างนานาเนี่ยคนไม่รู้กฎหมายอืม
หลายครั้งจะเจอแบบนี้คือเซ็นไปก่อนเซ็นไปก่อนไม่เป็นไรหรอกเซ็นไปก่อน
พอเซ็นไปแล้วนี่มันแก้ยากมากค่ะ อันนี้จะไปอ่า
พูดถึงขบวนการยุติธรรมในชั้นศาลท่านไม่ได้นะ
เพราะว่าในเมื่อผู้ตกเป็นผู้ต้องหาหรือเป็นจำเลยเนี่ย
ไปหมดแล้วเนี่ยอันนี้ต้องไปว่ากันในชั้นศาลแล้ว
แต่ระหว่างนี้คดีแบบนี้ช่อกงแบบนี้
มันคดีร้ายแรงเขาไม่ให้ประกันตัวนะครับ
คือทางฝั่งว่าที่เจ้าเบาเนี่ยบอกว่าตอนที่ไปขอทำเรื่องประกันตัว
ชั่วคราวในชั้นศาลเนี่ยนะฮะระหว่างการพิจารณาดำเนินคดีเนี่ย
ถึงขั้นหยิบการ์ดแต่งงานกับของชำรวยออกจากกระเป๋า
ให้พนักงานในศาลดู คือน้ำตาเนี่ยไหลเลยแบบกลั้นไม่อยู่
เขาเล่าว่าทุกคนเนี่ยตอนนั้นคือบรรยากาศมันเงียบ แบบอึ้ง
แต่ก็ไม่ไม่สามารถช่วยอะไรได้นะ
ก็ได้แต่คำแนะนำขั้นตอนคดีแล้วไปเจอทนายคนหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาอาสามาช่วยกันแล้วกันอ่า
จะด้วยความสงสารหรือจะอะไรก็แล้วแต่แหละ
และที่สุดแล้วตอนนี้ก็เพิ่งมีทนายมาช่วยคดี
ว่าที่เจ้าบ่าวคนนี้นะครับได้เปิดใจกับไทยรัฐออนไลน์
บอกว่าตอนนี้ยื่นขอประกันตัวชั่วคราวว่าที่เจ้าสาวของเขามาแล้วสี่ครั้ง
ถูกปฏิเสธหมดงานแต่งงานจะมีขึ้นสิบหกมีนาคมนี้
แต่เขายืนยันว่ายังไม่เลื่อนนะฮะค่ะเพราะว่าเขาเตรียมการทุกอย่างไว้หมดแล้ว
ตั้งแต่ก่อนจะถึงยี่สิบกุมภาพันธ์ที่แฟนของเขาไปตามนัดที่ศาล
แล้วก็ไม่ได้ประกันตัวตอนแรกเขาบอกว่าเขาเคยคิดจะจัดงานเล็กเล็ก
ในหมู่พี่น้องจองแค่ดนตรีเครื่องเสียง
บ้านพักสำหรับญาติที่มาจากต่างจังหวัด ก็โอนมัดจำอะไรไว้หมดแล้ว
คนจะมาร่วมงานหลายคนเขาก็ต้องนั่งเครื่องบินมา
ก็จองตัวให้หมดแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยยังขอยืนยัน
วันจัดงานเดิมสิบหกมีนาคมเอาไว้ก่อนค่ะที่เหลือก็คือเนี่ยแหละครับ
ก็คงจะต้องรอให้ทางทนายความเขาช่วยกันอีกครั้งหนึ่งว่า
ที่สุดแล้วจะสามารถยื่นเรื่องขอประกันได้หรือไม่อืมอ่า
ซึ่งหนุ่มคนนี้บอกว่าเขาก็คบหากับแฟนของเขามาสองปี
ไปเจอกันที่พัทยาซึ่งแฟนของเขาเนี่ยก็เคยขอเลิกกับเขามาหลายครั้งนะ
เพราะบอกว่าไม่อยากให้เดือดร้อนไปด้วยเนี่ยเขามีคดีความติดตัวแบบนี้แบบนี้แบบนี้
แต่เขาก็ไม่เลิกแล้วก็มองว่าเมื่อรักกันเป็นแฟนกันก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหา
แต่ตอนนี้เจอปัญหาแบบนี้ อืม อ่า ค่ะ
ถ้ามีความคืบหน้าเราเล่าให้ฟัง ใช่อยู่ในกระบวนการศาลก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลท่านนะคะ